สาเหตุที่ทางกองบังคับการปราบรามเนี่ย
นำเจ้าหน้าที่ สี่สิบห้าสิบ นายลงพื้นที่พิธีกาญจนบุรี

คือสำนวนคดีตอนอยู่ที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดให้น้ำหนักไปที่พยานบุคคล
แต่พอมากองปราบกองปราบเขาให้น้ำหนักไปที่
หลักฐานที่มันเป็นทางวิทยาศาสตร์ทางนิติวิทยาศาสตร์มากกว่า
และพยานบุคคลต่างที่ให้ข้อมูลไป
ตอนตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ยมันมีบางคน
ที่ให้ข้อมูลสอดคล้องกันเกินไปค่ะคุณภาคภูมิ
คือถ้าคุณจะเป็นพยานบุคคลยึดพยานบุคคล
เขาบอกว่าแบบนี้แบบนี้ก็ไม่ใช่จบแค่นี้

ใช่แล้วมันสอดคล้องกันทุกเรื่องจนเกินไป

ตำรวจเขาสงสัยนะมีพยานบุคคลสามคนค่ะคุณผู้ชม
ที่ให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วมันสอดคล้องกันเกินไป
อดคล้องกันเกินไปยังไงคุณผู้ชมลองดูนะคะ
คนแรกค่ะตำรวจเขาบอกว่าน่าสงสัย
เพราะพยานคนนี้เขาอ้างว่าเขาเห็นครูปรีชาเดินอยู่ที่ตลาดเรซิตี้
เห็นหมายเลขลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่๑
โผล่มาจากกระเป๋าเสื้อของครูปรีชา

แต่ครูปรีชาไม่ยอมแบ่งขายให้ตำรวจเขาบอกว่า

คือลอตเตอรี่ที่โผล่มาจากกระเป๋าเสื้อ

มันจะเห็นครบมันเป็นไปไม่ได้

ตำรวจบอกอันนี้น่าสงสัยคนแรกนะคะ

บอกว่าเห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่
ซึ่งเป็นเวลาไล่เลี่ยกันกับพยานคนแรก

ที่เห็นลอตเตอรี่ยังอยู่ในกระเป๋าเสื้อของครูปีชา
แต่ไปเห็นว่าหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่

เพราะว่าตำรวจเวลาเขาถามเขาต้องถามว่าคุณเห็นกี่โมง
ตอนไหนตรงไหน มันใกล้กันแล้วมันไปหล่นตอนไหนไปเก็บตอนไหน
ส่วนพยานรายที่สามที่น่าสงสัยนะคะ
เขาให้การแบบนี้ค่ะว่าเขาอยู่ในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง

อ้างว่าเป็นภรรยาของหมวดจรูน

สามีเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ มันแปลกไหมล่ะ

นี่ค่ะพยานสามคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่ตำรวจบอกว่ามันมีพิรุษ
ให้การผิดปกติมันสอดคล้องกันจนผิดปกติ
ทำให้ทางกองปราบบอกว่า

เขาให้น้ำหนักไปที่การให้ข้อมูลของพยานบุคคล

แต่ว่ากองปราบเขาบอกว่าเขาให้น้ำหนักไปที่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์

ดังนั้นมันเลยมีความคลาดเคลื่อนกันอยู่
แต่ถ้าถามว่าเป็นการทำงานที่ขัดหรือแย้งกันหรือไม่
คือไม่ได้ขัดแย้งกันแต่แนวทางอาจจะต่างกันเท่านั้นเอง
ประเด็นนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมทำให้ทางกองปราบ
ต้องลงพื้นที่ไปขยายผลที่กาญจนบุรีในวันนี้นะคะ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นำหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์
เพิ่มเติมเข้าไปในสำนวนการสอบสวนด้วยค่ะ
แล้วก็เอามารวมกับสำนวนเดิมของทางตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ก็พบว่าคำให้การเดิมของพยานที่เชื่อว่าลอตเตอ
นี้เป็นของครูปรีชานั้นหลายปากเลยที่มันไม่ตรงกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะ
ครับ ตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็ตรวจสอบทางเทคนิคมาได้ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่พยานให้การไว้เนี่ย
มันไม่ตรงกันกับที่อยู่ของพยานที่ไปปรากฏตัวอยู่ในขณะนั้น
สมมุติพยานบอกว่าเวลานี้เห็นอย่างนี้อย่างนี้ครับ
แต่ตัวเองไปอยู่อีกที่หนึ่งในเวลานั้นนะคะ ใช่ แล้วเห็นได้ยังไง
อืมเรื่องของพยานเรื่องของช่วงเวลาเนี่ยมันไม่ตรงกัน
พยานบางรายให้การคล้ายกันสอดคล้องกันจนเหมือนวางแผนกันมาเป็นอย่างดี
เหมือนไปซ้อมกันก่อนเหมือนเตรียมการกันมาก่อน
ซึ่งถือว่าเป็นคำให้การที่ผิดปกติตามวิสัยของคนทั่วไปที่จะให้การกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพลตำรวจโทษธิติราชก็สั่งการให้พนักงานสอบสวน
สอบปากคำเฉพาะพยานที่มีความจำเป็น ประเด็นสำคัญก็คือ
พยานแต่ละคนต้องยืนยันว่า คำให้การเดิมเนี่ย
จะเหมือนเดิมไหมกับที่ให้การไว้ที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
หรือคุณจะกลับคำให้การคุณจะให้การใหม่กับทางกองปราบไหม
ให้โอกาสคุณนะ ให้โอกาสคุณพูดความจริงนะเนี่ยค่ะ ครับ
แล้วในชั้นนี้เนี่ยมีพยานหนึ่งคนที่เข้าข่ายให้การเท็จ
เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่นี้ล่ะ
แล้วก็พอคนนึงเท็จมันก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนอื่น
ให้การสอดคล้องกันจนเป็นพิรุธไงฮะ
มันก็อาจจะเท็จเพิ่มอีกเนี่ยค่ะ